คุณผู้ชมอันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะกลุ่มวัยรุ่นเย้ย
ไลฟ์สดไม่ว่าปักหมุดให้ตำรวจทำงานได้ง่ายด้วยนะคะ
เช็คอินที่สถานที่บ้านหลังหนึ่งในตำบล คำนาดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ตำรวจสภพลทองลงพื้นที่เลยจ้ะไปตรวจสอบมันเป็นคลิปเก่าใช่ไหม
ไปตรวจสอบแน่นอนนะคะว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้กระจายตัวไปแล้ว
ทีนี้ไปเจอกับนางสาวสรัสสวดีสายสมบูรณ์อายุสามสิบหกปี
แสดงตัวเลยว่าเป็นเจ้าของบ้านคุณสรัสวดียอมรับว่า
ก่อนหน้านี้มีกลุ่มวัยรุ่นตั้งวงดื่มเหล้ากันจริงแต่ ก็ใช่นั่นแหละ
แยกย้ายกลับไปหมดแล้วเพราะเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่สิบห้าเมษายน
ห้าทุ่มห้าทุ่มเป็นช่วงเคอร์ฟิลล์นะคะแต่ว่าเจ้าของบ้านก็ยอมรับนะคะ
รับปากบอกว่าเดี๋ยวจะตามวัยรุ่นทั้งหมดมาให้ตำรวจไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ
กระทั่งช่วงเช้าเมื่อวานนี้กลุ่มวัยรุ่นเข้ามอบตัวกับตำรวจ
มีเยาวชนชายอายุน้อยสุดคุณเดาซิว่าอายุเท่าไหร่
สิบห้า ปีค่ะเป็นเจ้าของ เฟซบุ๊ก แล้วก็ไลฟ์ด้วย
วัยรุ่นชายหญิงอายุตั้งแต่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ปี
หลายคนทั้งหมดถูกตั้งข้อหาคือชุมนุมหรือมั่วสุมกันดื่มสุรา
ในสถานที่แออัดอันเป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
รวมกลุ่มกันย้อนหลังสงกรานกินเหล้าใช่ไหม
ส่วนที่มหาสารคามค่ะรวมกลุ่มเหมือนกัน
บอกว่าสงกรานไม่ได้เจอกันก็เลยนัดผ่านเฟซบุ๊กมาแข่งรถกันหน่อยสิ
เออสร้างความเดือดร้อนรำคาญเนี่ยนะคะชาวบ้านเขาก็แจ้งตำรวจไปตำรวจมาเลยค่ะไปจับกุมตัวนะคะวัยรุ่นได้ทั้งชายทั้งหญิงสามสิบคนเนี่ยอายุสิบสามถึงสิบแปดปีแล้วก็ไป
เอารถจักรยานยนต์ของกลุ่มนี้ทั้งหมด ยี่สิบ คัน มาไว้ที่โรงพัก
จุดที่เขานัดแข่งกันคือสันอ่างเก็บน้ำห้วยขอนศักดิ์อำเภอโกสุมพิสัยค่ะ
การจับกลุ่มมาจากการที่ได้รับแจ้งจากกำนันตำบลวังยาง
บอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาชุมนุมกันที่บริเวณนี้เย็นทุกวันตั้งแต่ เริ่มสงกรานต์เลย
เมษายนชาวบ้านเดือดร้อนรำคาญก็เลยร้องเรียนผ่านทางกำนัน
กำนันไปตักเตือนก่อนนะยังไม่ได้แจ้งความนะคะกำนันไปตักเตือนก่อน
ก็ไม่เห็นยอมแยกย้ายก็เลยต้องให้ตำรวจจัดการค่ะ
จากการสอบสวนกลุ่มวัยรุ่นเล่าว่าก็มาจอดรถจักรยานยนต์ตามจุดต่าง
บนสรรอ่างเก็บน้ำนี่แหละเพราะเพราะช่วงสงกรานต์ไม่มีที่เล่นน้ำ
โดยมีบางกลุ่มขี่รถจักรยานยนต์โชว์บ้างยกล้อบ้างแข่งกันบ้างตรงจุดเนี้ย
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสารเสพติดพบว่ามีหนึ่งคนค่ะ
มีกัญชาไว้ในครอบครองอย่างไรก็ตามนะคะ
นำตัววัยรุ่นทั้งหมดควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ